คุยในเฟสสนุกสนานเลย
ใช้เวลาพักโฆษณาคุยกับคุณผู้ชมในเฟซนะครับ
คุณผู้ชมบอกว่าซอมเบิงยูเดอร์

คุณจันเพลบอกว่าอำเภอขวาวสินรินที่จังหวัดสุรินท
อากาศเย็นอากาศดีมากนะครับ
แล้วก็คุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาทักทายหน้าจอได้นะ
คุณผู้ชมครับช่วงนี้มาดูเรื่องราวนี้หน่อย

เก็บศพเมียในโลงแก้วหวังปฏิหารฟื้นคืนรัก
ไม่รู้ว่าพี่บุ๊คปุ้ยและคุณผู้ชมเชื่อในรักแท้หรือเปล่า

คือเขาคบกันกับภรรยาตั้งแต่สมัยที่ไม่มีอะไรเลย
ลำบากมาด้วยกันจนชีวิตยาวนานมาจนถึงทั้งคู่ก็อายุหกสิบกว่าปี
แต่ล่าสุดภรรยาเสียชีวิตด้วยโรคไต
ด้วยความรักรักแท้มีอยู่จริงและเชื่อปฏิหาร
ลุงเขาเก็บศพของภรรยาในโลงแก้วตั้งไว้ในบ้าน
ขอนอนดูหน้าภรรยาหนึ่งร้อยวัน
ด้วยความรักภรรยามากถึงแม้จะตายไปแล้วก็ตาม
ถึงแม้ในใจอยากจะหวังให้มันมีปฏิหารให้ภรรยาฟื้นขึ้นมา
และรู้ลึกว่ามันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าขอเก็บศพไว้ก่อนนะครับ
ศพผู้เสียชีวิตคือนางบุญชูพิลึกอายุหกสิบปีนะฮะ
ท่านเสียชีวิตจากโรคไต
ก็จากไปอย่างสงบตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่มกราคม
ถูกใส่ไว้ในโหลงแก้วตั้งอยู่ในบ้านเลขที่สามสิบห้าหมู่หนึ่งอำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานี
ญาติผีน้องแวะเวียนมาจุดทูบหน้าศพเป็นครั้งสุดท้ายกันมากมายนะฮะ
สามีผู้เสียชีวิตคือนายสมศักดิ์พิลึกอายุหกสิบสองปี
บอกว่าผมอะนะตั้งใจจะเก็บศพภรรยาเอาไว้ตลอดไป คือใจจริงอยากจะให้อยู่ตลอดจนฝ่ายตัวเองจะตายตามกันไป นะ ครับ
เพราะเชื่อเหลือเกินว่าภรรยาอาจจะฟื้นกลับมาก็ได้คือคนเสียใจอยู่นะเขาเชื่อแบบนั้นว่ารักแท้มันจะมีปฏิหารเกิดขึ้น
คุณสมศักดิ์บอกว่าเขาภรรยาเนี่ยอยู่กันมาหากินกันมาคบกันมาตั้งแต่ไม่มีอะไรสร้างเนื้อสร้างตัวกันมากัดก้อนเกลือกินกันมาจนมีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายมั่นคงมั่งคง
พงษ์แล้วภรรยามาจากไปกับโรคไตก็สร้างความโศกเศร้าเสียใจเป็นอย่างมาก เลยคิดว่าจะเก็บร่างภรรยาเอาไว้ในโลงแก้วตลอดไป ครับ
เชื่อมเรื่องของความรักและเรื่องของปฏิหาร
ภรรยาเนี่ยคือเขาก็คิดเนอะภรรยาอาจจะฟื้นขึ้นมาก็ได้
อาจจะมาอยู่กันเหมือนเดิมเลยลงทุนซื้อโรงแก้มราคาสามแสนห้าหมื่นบาท
ใส่ร่างภรรยาเอาไว้แต่แน่นอนพระสงฆ์ก็มาทัก
นี่คุณโยมการเก็บศพแบบนี้มันไม่ใช่มันไม่ถูก
ควรจะไปเผาชาปนกิจไปเพราะว่าไอ้การเก็บแบบนี้ส่วนใหญ่เป็นพระสงฆ์
ที่ท่านแบบมีเรื่องของเป็นพระเกจิต่างที่ร่างท่านไม่เน่าไม่เปื่อยมากกว่า
ก็เลยลองตัดสินใจใหม่สุดท้ายนะฮะคุณสมศักดิ์เปลี่ยนใจ
ตอนแรกจะเก็บไว้ตลอดไปถ้าอย่างนั้นผมขอเก็บศพภรรยาหนึ่งร้อยวันแล้วกัน
ก็เหมือนการเก็บศพคนทั่วไปเพื่อรอชาปนกิจ
เดี๋ยวครบปุ๊บผมก็จะทำพิธีชาปนกิจศพภรรยาผมทันที
ฟังเสียงคุณสมศักดิ์สามีผู้บูชาความรักคนนี้หน่อยครับ

เมื่อแต่ก่อนผมไม่ค่อยจะมีกินเนี่ยผมทำมาหากินคู่กันมาก็มีฐานะขึ้นมาอยู่ทุกวันนี้ครับ
ก็จะบรรจุเขาไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ
ตอนนี้มีใครพูดถึงเรื่องนี้ไหมครับว่าเราตั้งศพแบบนี้ยังไง
ไม่มีไม่เห็นมีใครว่ายังไงนะครับ
ผมก็ไม่รู้ว่าเพราะว่าเขานั้นไม่ได้มาคุยกับผมโดยตรงนะครับ
จะเก็บไว้ตลอดกาลแต่พระท่านบอกว่าเรา เป็นแค่บุคคลธรรมดาไม่สมควรเก็บไว้ตลอดไปครับ
ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านมีประสบการณ์ความรักแบบนี้
คือคบกันกับแฟนกับสามีภรรยาตัวเองเนี่ยคือแบบตั้งแต่สมัยไม่มีอะไรเลย
จนสร้างเนื้อสร้างตัวกันมาก็เนี่ยฮะเป็นคู่แท้กันไปนะฮะ
ลูกสาวของทั้งสองท่านก็บอกเหมือนกันว่าตอนแรกตั้งใจจะเก็บศพแม่
แต่ว่าอยากจะเก็บเอาไว้ให้นานที่สุดแต่ก็ไม่อยากจะไปผูกพันคือตามหลักนะฮะ
ถ้าเก็บศพคนตายไว้นานเกินไปเหมือนวิญญาณท่านก็ไม่ได้ไปผุดไปเกิด
ยังจะวนเวียนอยู่แบบนี้ก็ตัดสินใจอย่างที่พระท่านว่า
ก็คือเก็บเอาไว้แค่ร้อยวันหลังจากนั้นก็จะเป็นชาปนกิจ
จะได้ปลดปล่อยวิญญาณของคุณแม่ไปสู่พบภูมิที่ดีต่อไปนะครับ
ถ้าเกิดว่ามองแบบพุทธเนี่ยก็วัตจักรชีวิตนะคะ
เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแต่ว่าสิ่งที่อยู่ในใจเนี่ยคือความรักความผูกพัน

ใช่ฮะต้องเข้มแข็งให้ได้นะฮะ